มาดูกันหน่อยค่ะเรื่องของคุณพิธาวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนจับตามองอยากรู้ว่าตกลงข้อตกลงที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็มีการออกมาแถลงกันนะคะ การร่วมจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรค สามร้อยสิบสาม เสียง จะใช้คำว่าเป็นการปิดดีลจัดตั้งรัฐบาลดันคุณพิธาเป็นนายกคนที่ สามสิบ ก็ได้นะคะ
เป็นธรรมนะคะพรรคพลังสังคมใหม่ก็มีการจัดตั้งรัฐบาลแถลงกันแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการสรุปออกมาแบบนี้ในสาระสำคัญสามข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งค่ะ
ทุกพักเห็นชอบให้คุณพิธานั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วมการทำงานร่วมกันและวาระร่วมของทุกพรรค
และเดี๋ยวจะมีการแถลงต่อสาธารณชนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ข้อสามค่ะ
ทุกพักจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเตรียมความพร้อม
ให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ
ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนค่ะ
ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม
ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกัน
จะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถ
บริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ
ทีนี้คุณพิธาเนี่ยยังมีการตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องความกังวลใจนะคะการโหวตของสว.
คุณพิธาก็ตอบด้วยความมั่นใจแบบนี้ว่าเรื่องนี้ไม่กังวลนะคะ
เพราะมีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อมีการเจรจา
แล้วก็อีกชุดเนี่ยคือคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่ประชาชน
ทั้งสองชุดเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประเมินฉากทัศน์ต่างๆ
เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลและจะหาวิธีรับมืออย่างเหมาะสม
จึงไม่กังวลเรื่องคะแนนเสียงจากสวค่ะ
ถ้าเข้าสภาแล้วโหวตแล้วเกิดไม่ได้ จะมีการทำอย่างไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ทางทั้งสองคณะนะครับอย่างคณะเจรจาด้วยแล้วก็คณะเปลี่ยนผ่านด้วยเนี่ย
ก็มีวางแผนไว้หลายรูปแบบนะครับว่าในอนาคตจะมีฉากทัศน์แบบไหนเกิดขึ้นบ้าง
แล้วฉากทัศน์แบบนี้เราจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ยังไงนะครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ
ที่จะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้กังวลอะไร
แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต ยืนยันว่าผ่านครับ
ถ้าเกิดสมมุติไม่ผ่านแล้วต้องมีการเลือกรอบสองจะมีความกังวลหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไหม

ยืนยันแบบนี้ เลยว่า ไม่มี ความ กังวล นะคะ ถ้าเข้าสภาแล้ว โหวตแล้วเกิดไม่ ได้ ครับ
ก็บอกแบบนี้คือคุณหมอชนน่านเนี่ยใช้คำว่าขอพูดเป็นครั้งที่ร้อยครั้งที่ห้าร้อย
ยืนยันพรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
และสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
และจะทำภารกิจผลักดันคะแนนเสียงในรัฐสภาให้ไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงให้สำเร็จค่ะ
จะไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคใดพรรคหนึ่ง
เพราะต้องช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ขณะที่หัวหน้าพักร่วมอื่นๆนะคะอย่างพรรคเป็นธรรมพรรคพลังสังคมใหม่
พรรคเพื่อไทยรวมพลังเนี่ยก็ประกาศ
พร้อมที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
และเชื่อมั่นว่าพรรคก้าวไกลเองจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะในการแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ย
ก็จะมีสื่อต่างชาติไปปักหลักรอสัมภาษณ์คุณพิธาด้วยนะคะ
คือมันมีประเด็นตอนจบที่คุณพิธาเนี่ยจะพูดจบ
เนี่ยเหมือนกับสื่อไปถามถึงสองพรรค

ถามว่าจะมีโอกาสได้มาร่วมไหม
เพราะคุณพิธาเนี่ยพูดชัดเจนว่า
ไม่รวมหรือไม่ร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ

หัวหน้าพักเพื่อไทยหมอชนน่านบอกเห็นแล้วนะ
แล้วพักเพื่อไทยก็ได้แสดงความห่วงใยกลับไป
ให้แก้ไขส่วนมีไหมมีเรื่องมาตราร้อยสิบสองอะไรไหม
หมอชนนั่นบอกไม่มีฮะยังไม่มีครับ เริ่มต้นที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ
ที่จะมีขึ้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยคือมันตรงกับวันครบรอบ
เพราะว่าแต่ละพักมีวาระหลักที่จะต้องผลักดันนะครับเป็นการหาจุดร่วมนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนะครับมีการพูดคุยกันไปพอสมควรแล้ว
คาดว่าจะจบในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ขณะที่คุณหมอชลน่านศรีแก้ว
เขายกร่างมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการบอกข้อห่วงใยไปนะครับ
ก็อาจจะนำไปเพื่อพิจารณาปรับแก้บางข้อที่พักเพื่อไทยเห็นแย้งก็มีพอสมควร
เห็นแล้ว ก็กำลังกำลังคือเขาให้มา เป็นเป็นยังไงบ้างคะปรับปรับปรับแก้
เขาให้มาเนี่ยเป็นดราฟเรากำลังให้คณะทำงานเราไปดูต่อว่า
มันควรจะปรับยังไงแก้ยังไงเติมยังไงอยู่นะครับ ภายใน คือก็คือบาง บางข้อเพื่อไทยก็ก็มีเห็นแย้งมาว่า เยอะเยอะเลย

หมอชนน่านได้มีการแย้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปว่า
ใช่มันต้องอยู่ใน ในเงื่อนไขที่ที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับได้
พูดหมายว่านั้นเขาไม่ได้ยึดยึดเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องหลัก
สำหรับ ที่จะทำให้เป็นไปตามที่เขากำหนด
ขณะที่นายทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ
บอกว่าเห็นด้วยในหลายนโยบาย
ก็สอดคล้องกับพักเก้าไกล

นะครับความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คือจะทำให้เกิดสันติภาพมั่นใจว่าแก้ได้
กับพรรคก้าวไกลนี้แก้ได้เพราะว่ามีความจริงใจครับ
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวแจ้งว่ามีการเจรจา
เพื่อแบ่งกระทรวงกันดูแลแล้วนะครับ
โดยก้าวไกลนะฮะก้าวไกลเขาจะดูแลกระทรวง
เกี่ยวกับโครงสร้างของประเทศอะไรบ้างอะ
คลังกลาโหมมหาดไทยแรงงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
รวมถึงอยากจะดูกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ถ้าคุณผู้ชมดูกระทรวงเหล่านี้เนี่ย
เมื่อก่อนเขาไม่เอากันนะ นะฮะต้องไปเป็นลำดับลำดับรองๆเนี่ยนะครับ บางกระทรวงเนี่ยนะครับ ค่ะ อืม
ส่วนพักเพื่อไทยจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
คมนาคมงี้นะครับพลังงานเป็นต้นครับ ค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
แล้วแน่นอนว่าแม้ตอนนี้เนี่ยจะรู้แล้วว่า
คะแนนฝั่งของแกนนำกลุ่มจัดตั้งรัฐบาลทะลุไปถึง สามร้อยสิบสาม เสียง
แต่จะอย่างไรก็ตามยังต้องการอีกอย่างน้อยหกสิบสามเสียง
เพื่อผลักดันให้คุณพิธาได้เป็นนายกคนที่สามสิบ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะต้องไปดูหน่อยว่า
อีกฝั่งหนึ่งอย่างพรรคภูมิใจไทยค่ะ
เขามีการออกประกาศแถลงการแสดงจุดยืนนะคะ
บอกว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งนโยบายหรือสนับสนุนพรรคการเมือง
ที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง
โดยพรรคภูมิใจไทยค่ะพร้อมเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
เพื่อประโยชน์ของประชาชนและปกป้องสถาบันอย่างสุดความสามารถ
แถลงการนั้นยังย้ำอีกด้วยนะคะว่าความเห็นของว่าที่สส.
ทั้ง หกสิบแปด คน และอดีตผู้สมัครในทุกเขตทั่วประเทศ ให้ข้อมูลว่า
ประชาชนที่สนับสนุนพรรคนับล้านคนเชื่อมั่นในพรรค
และสนับสนุนให้ทำหน้าที่ดังกล่าวไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
เช่นเดียวกันนะคะกับทางด้านของเลขาธิการของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ
ก็คือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์แล้วก็ยังเป็นว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ด้วยโพสต์ เฟซบุ๊ก แบบนี้ค่ะว่า
ยอมรับกลไกให้พรรคเสียงอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมน้อมรับมติเสียงของประชาชนอย่างตรงไปตรงมา
แต่ต้องรักษาจุดยืน หากพรรครัฐบาลมีวาระที่จะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งพรรคของตนจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านและสร้างประเทศให้มั่นคงค่ะ
ส่วนอีกพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยนี่น่าสนใจ
เพราะหลายคนกำลังรอดูท่าทีค่ะของประชาธิปัตย์ค่ะ
กรรมการบริหารพักและผู้ช่วยเลขาธิการพรรค
แล้วก็ยังเป็นอดีตสสเขตบางพลัดนะคะโพสต์ เฟซบุ๊ก ขึ้นมาแบบนี้
ใจความสรุปนะคะคือเพื่อยุติอำนาจไม่ชอบธรรมของสว.
ที่มาจากการแต่งตั้งและเพื่อเป็นการเคารพเสียงของประชาชน
พร้อมที่จะสนับสนุนพรรคการเมืองที่ได้เสียงส่วนใหญ่เลือกเข้ามา
แต่ต้องรับปากและยืนยันว่าจะไม่แก้ไขหรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของบุคคลจากพรรคฝ่ายรัฐบาลเดิม
ที่ออกมาแสดงความเห็นต่อท่าทีของพรรคก้าวไกล
ในประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน
วันนี้นะคะขณะแถลงข่าวเปิดตัวแปดพรรคร่วมรัฐบาลใหม่
ก็มีสื่อมวลชนล่ะค่ะอย่างที่บอกว่าให้ความสนใจ
แล้วก็มีคำถามหลายช่วงหลายตอนที่ถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง หนึ่งหนึ่ง
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
ยืนยันถึงเรื่องนี้ด้วยว่าทุกพักการเมืองเนี่ย
มีเจตจำนงในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แต่การแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนในกฎหมายดังกล่าวหรือไม่นั้น
ทุกพักในฝ่ายรัฐบาลจะต้องมาหารือร่วมกัน
ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ผู้มีอำนาจ มาใช้ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองในการที่ กลั่นแกล้งหรือทำร้าย
บุคคลเนี่ยนะคะ ก็คงจะต้องมีการมา เอ่อพิจารณาแล้วก็มาดู
แต่ประเด็นของเรื่องของการที่จะทำให้มาตรา หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ปกป้องสถาบันได้อย่างดีและไม่เป็นเครื่องมือ
ให้กับ กับใครที่มีอำนาจเนี่ยในการไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย
เป็นสิ่งที่ เป็นหลักการค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าพวกเรา
ยืนยันที่ปกป้องสถาบันและไม่ต้องการให้
ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไปทำร้าย
ส่วนการที่จะลงรายละเอียดว่า
แต่ละคนอาจจะมีจุดยืนแตกต่างกันนะคะ
พรรคไทยสร้างไทยก็อาจจะมีจุดยืน
แต่ พรรคเสรีรวมไทยก็มีจุดยืนนะคะ
ซึ่งต้องคุยกันค่ะ
ส่วนกรณีของสวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เข้าไปประสานกับสวเข้าไปหารือพูดคุยนะคะ
ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าถ้าจะไปพูดคุยกับสว
ก็ต้องเป็นลักษณะการหาเสียงรอบสองก็ว่าได้
จะมีการนำเสนอนโยบายในการบริหารประเทศ
ให้ตัวเองได้รับการโหวตและคุณพิธาก็จะได้เป็นนายก
เฟซบุ๊กของคุณประภาสีค่ะ สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่หนึ่งร้อย
มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยนะคะว่า
ขอประกาศจุดยืนเคารพมติของประชาชน
โดยเห็นชอบที่จะยกมือสนับสนุนให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
หลังข้อความเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีประชาชนเข้ามาขอบคุณ
ชื่นชมการตัดสินใจครั้งนี้นะคะของคุณประภาษีเป็นจำนวนมากค่ะ
คุณประภาษีเนี่ยเป็นชาวจังหวัดยะโสธรนะคะ
แล้วก็ดำรงตำแหน่งสำคัญด้านสตรีมามากมายโดยตลอดค่ะที่ผ่านมา
เรื่องการแก้ไขยกเลิกหรือประเด็นที่เกี่ยวกับมาตรา
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอวันนี้คุณพิธาใช้โอกาสที่เนี่ยครับ
ไปที่นนทบุรีจะไปขอบคุณประชาชนเนี่ย
พูดถึงข่าวหลุดคือมีข่าวหลุดข่าวปล่อย
ออกมาบอกว่าไอ้นโยบายพักร่วมนะครับแปดข้อ
เลือกตั้งผู้ว่าสมรสเท่าเทียมเลิกเกณฑ์ทหารขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท
แก้ไขรัฐธรรมนูลนิรโทษกรรมคดีการเมือง
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา ร้อยสิบสอง จริงหรือ
นายพิธานะครับชี้แจงแบบนี้บอกว่านโยบายของพักร่วมรัฐบาล
ต้องมีการหารือกันโดยผ่านการศึกษาจากคณะกรรมการ
คือเขาจะทำงานในรูปแบบคณะกรรมการนะครับ
ส่วนการแก้ไขเรื่องที่ต้องผลักดันมันมีอยู่แล้ว
การ ยอมรับว่าการใช้มหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหาแล้วก็ต้องมีการแก้ไข

ของสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้นเนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วครับ ตอนนี้มีการเปิดออกมาประมาณแปดประเด็นนะคะอันนี้คือตัวเลขตรงตามนี้ไหมคะที่มีการ เอ่อผมยังไม่เห็นตัวเลขนั้นนะครับ
ก็เลยยังให้คอมเมนต์ไม่ได้โอเคยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถ้าทุกคนยังไงขออนุญาตนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วคุณพิธาจะทำอะไรเป็นเรื่องแรกล่ะครับคุณพิธาตอบบอกว่า
พิธาบอกว่าโอ้อาจจะต้องทำประชามติก่อนครับ ค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องการเมืองนะคะคุณผู้ชม คะ ฮะ
ข้อกฎหมายในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อ
การโหวตนะคะนายกรัฐมนตรี

บอกแบบนี้ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะต้องรอดูก่อนว่า
จะรวบรวมเสียงเป็นปึกแผ่นได้หรือไม่

รวบรวมได้ สามร้อยสิบสาม เสียงก็ถือว่ามั่นคง

แต่ครั้งนี้ยิ่งกว่าเหล็กอีก
การโหวตต้องอาศัยเสียงสวอีกหกสิบกว่าเสียงนั้น

ค่อยจากันไปยังมีเวลานะคะ

หากโหวตชื่อแคนดิเดตนายกคนใดคนหนึ่งไปแล้วแต่ไม่ผ่าน
จะนำชื่อเดิมกลับมาโหวตอีกได้หรือไม่

คุณพิธาจะกลับมากลายเป็นรายชื่อในการโหวตได้อีกไหม

ถามว่าพรรคอันดับสองจะสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายก

โหวตไปโหวตมาจนกระทั่งในที่สุด

วักสองก็ได้คือการโหวตซ้ำ

อดีตประธานนปชหน่อยคุณผู้ชมคะคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ

เชื่อว่าจะไม่สามารถโหวตนายกรัฐมนตรี
ด้วยคะแนนเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก ได้
และการเมืองจะเข้าสู่ทางตัน
ลองฟัง เสียงเองค่ะคือณ วันนี้เนี่ยนะครับเราเดินเข้ามา ที่เรียกร้องให้มีการปิดสวิตช์สวสวก็มันไม่มีสวิตช์อยู่แล้ว เป็นเป็นสายตรงมาโดยตลอดก็สับกัดเอาโครมเข้า นะครับก็คือหมายความว่าถ้าสวส่วนใหญ่ดำรงความมุ่งหมายคือไม่โหวตให้ใครวันนี้ภาวะของประเทศถึงทางตัน
ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อน ว่าไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ ผมก็ภาวนาให้เขาจัดสำเร็จแต่ว่ามองหาความสำเร็จไม่เจอ
มีหนำซ้ำในช่วงสองเดือนนี้เนี่ย

ไม่ว่าเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาเอง

ที่มีเรื่องถูกยุบพรรค อืม เอาวันนี้ไปดูคลิปไวรัลบ้างดีกว่า คลิปไวรัลนะครับ การไปร่วมแถลงกับพรรคการเมือง
จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล วันนี้คุณพิธา นั่งวิน
ยอรับจ้างนะครับไปนะครับเขาบอกว่ารถติดเหลือเกินครับไปดู
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวรอดูรายละเอียดนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นคลิปที่
คนพูดถึงกันเพราะว่าจริงก็หลายคน
นี่จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อย แม้ถ้าพี่วินจะยื่นหมวกกันน็อกให้คุณพิธาใส่สวมหน่อยจะจะสวยมากเลยนะครับ